หลังจากที่เมื่อกี้นี้เราเสนอข่าวไปนะครับ

เล่นการพนันตกอยู่ตรงกลางถนน
มันคือโต๊ะบาคาร่านะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะฮะ
พลตำรวจโทพักกพงศ์พงเพตรา
พบชน ได้รับทราบเรื่องนี้แล้วนะครับ
แล้วก็ตำรวจบกนสามกองบังคับการตำรวจนครบาลสาม
มีการสืบจากภาพ

มีการขนมาจากเขตปริมณฑล
แต่ขนมาจากที่ไหนอย่างไร
จากบ่อนหรือไม่อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับ

การนำอุปกรณ์ลักลอบเล่นการพนันมาซุกซ่อน
บริเวณโกดังแห่งหนึ่งในพื้นที่สนฉลองกรุง
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการรวบรวมพยาหลักฐาน
ขอหมายค้นเตรียมเข้าตรวจสอบบริเวณโกดังดังกล่าวแล้วด้วย
ส่วนจะมีการนำพยานหลักฐานไปซุกซ่อนอย่างไรนั้น
จากการตรวจค้นดำเนินการพยานหลักฐานที่ปรากฏ

บอกว่าต้องทำการตรวจค้นให้เข้มข้น
มันมาจากที่ไหนอย่างไร
พลตำรวจโทสมนึกน้อยคงเปิดเผย
ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของบกนสาม
ที่อยู่บริเวณโกดังดังกล่าวติดถนน
บริเวณฝั่งตรงข้ามซอยฉลองกรุง หกสิบสาม
ได้ทำการรอหมายค้นเพื่อเข้าตรวจค้นโกดังนี้ด้วย
ก็สรุปนะครับว่ามันมาจากเขตพื้นที่ปริมณฑล
แต่จะมาจากโกดังไหนที่แน่ชัดกองบังคับการตำรวจนครบานสาม
กำลังตรวจค้นกันอยู่นะครับกำลังสืบสวนกันอยู่